ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
ท่านหนึ่งเป็นถึงรองอธิบดีอายการแผนกคดีอาญา
ว่าการกระทำของรองเนี่ยไม่ถูกต้องครับผิดกระบวนการยุติธรรม
อย่านะครับ อย่าอย่าทำอย่างนี้อีก คุณเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ย

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้ถูกจับตาตั้งแต่แวบแรกที่คนอ่านเนื้อข่าวนะคะ
แล้วก็มีการขยายวงความรู้สึกร่วมหรือแม้กระทั่งความคิดความเห็นร่วมมากขึ้นเรื่อย
เมื่อได้เห็นคลิปวิดีโอแล้วก็เมื่อได้มีการสัมภาษณ์กันกับตัวครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
หรือแม้กระทั่งการแถลงข่าวของตำรวจก็แล้วแต่แล้วก็ดำเนินมาเป็นขั้นตอนค่ะ
ซึ่งคดีนี้เป็นคดีหนึ่งนะคะที่ไม่ได้หายไปเพราะว่าทางโซเชียลมีเดีย
แม้แต่คนอยู่ในสังคมมีส่วนในการติดตามคดีนี้ความคืบหน้าคดีนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ
แล้วก็เป็นคดีหนึ่งที่มีความกดดันกับทุกฝ่ายเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ว่ามีความคิดเห็นต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการโดยใช้กรอบกฎหมายมาจับเนี่ย
อย่างไรแล้วก็มีการสร้างแรงกระเพื่อมได้อีกครั้งนะคะ
เพราะว่าอาจารย์ปรเมฆเคยเป็นแขกรับเชิญในรายการเราแล้วก็พูดเต็มๆในรายการเราเหมือนกันถึงความเห็นทางกฎหมายต่อคดีนี้เนี่ยนะคะ
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมเนี่ยเคยให้ความเห็นเอาไว้ซึ่งก็ถูกขยายความออกไปจนกระทั่งตอนแรกทางรายการก็คิดว่าก็น่าจะเป็นแค่ความเห็นทางกฎหมายนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมีการขยายความต่อไปจนกระทั่งมีการจะใช้คำว่าโต้ก็ได้หรือว่าจะใช้คำว่าพูดถึงก็ได้นะคะโดยทนายความอนันตชัยซึ่งเป็นหนึ่งทั้งพยานผู้ที่บอกว่าร่วมอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นทนายให้กับฝั่งผู้เสียหายด้วย
พูดขึ้นมาและมีการพูดพาดพิงชื่อถึงเนื้อหาที่มีการแสดงแสดงความเห็นทางกฎหมายกันวันนี้ที่เราพูดคุยกันเพราะว่าสัปดาห์หน้าจะมีการ ส่งสำนวนอันนี้ตามข่าวนะคะจะมีความคืบหน้าทางคดีแต่ว่าในช่วง สองสาม วันมานี้คุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะว่ามีการให้สัมภาษณ์ของทางทนายหรือแม้กระทั่งการแสดงความรู้สึกความคิดเห็น

ให้ความเห็นทางกฎหมาย ตอนเอาตอนครั้งแรกก่อนครั้งแรกที่มีความเห็นออกไปผ่านสื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนก็แล้วแต่ ทนายอนันตชัยกับคุณเมทัศน์อะ ได้นั่งคุยกันไหมต่อความเห็นทางกฎหมายนี้หรือว่าไม่รู้เรื่องเลยหรือหรือเป็นยังไงคะการรับรู้เรื่องนี้ ครับ ก็คุยคุยกันครับกับทนายว่า อืม ที่ท่านรองอธิบดีเนี่ยมาโพสต์เนี่ย มัน อ่าผมขอตอบในฐานะผู้เสียหายแล้วก็ไม่
รู้กฎหมายนักนะครับ ก็ ความรู้สึกแรกเนี่ยก็คือแปลกใจ แปลกใจว่าท่านมาโพสต์ข้อความแบบเนี้ย นะครับ สองเป็นคำถาม ในใจ นะครับว่า ท่านโพสต์อย่างเงี้ยต้องการอะไรนะครับ แล้วก็สามก็คือ ทางครอบครัวเนี่ยก็แบบหมดหมดเหมือนจะหมดกำลังอ่า ค่ะ อืม อืม ใจไปตรงนี้ครับ เพราะว่าด้วยข้อความที่ท่านโพสต์ ครับผม อืมค่ะ ทำไมเอาเดี๋ยวฉันขอไปที่ความรู้สึกที่

ครับซึ่งตรงเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยก็คุยกับทนาย ว่ามันเป็นไปมันเป็นไปได้ยากที่เราจะไปฟ้องเองเพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือ นะครับไม่มีเครื่องมือแล้วก็เราไม่มี อำนาจ ใดๆที่จะไปเรียกคนนู้นมาสอบหรือว่าแม้แต่ผลนิติเวช ครับผมตรงเนี้ยครับ อืม ตอนที่ให้ความเห็นทางกฎหมายเนี่ยนะคะตอนตอนนั้นที่รู้สึกคือก็รู้สึกแค่ว่าเป็นความเห็นทางกฎหมาย
ฟ้องของเราด้วยคะ ครับคิดคิดว่าท่านเพราะท่านเป็นถึงรองอธิบดีนะครับ ครับก็คงคิดว่าท่านก็น่าจะมีผล มีผลกับรูปคดีครับเป็นเพราะว่าเป็นรองอธิบดีอัยการแผนกคดีอาญาอัยการสูงสุดครับ ค่ะ อืม ค่ะอืม ค่ะคืออย่างนี้นะคะทางรายการเนี่ยได้ จริงๆแล้วเราเราพูดคุยกับทางครอบครัวผู้เสียหายหรือแม้กระทั่งการขอความเห็นนะคะหรือการตามคดีกับตำรวจเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะคะในเบื้องหลังของรายการ
ข้อความที่คุณเมทัศน์บอกที่อธิบดีอัยการอาจารย์ปรเมศเขียนเนี่ยนะคะคือไม่ได้พาดพิงถึงครอบครัว แต่เหมือนกับให้ความเห็นในทางกฎหมายต่อมุมมองของทนายคือคุณอนันตชัย ถ้าสมมติดิฉันลองลองพยายามจะเข้าใจอีกฝั่งนะคือเหมือนกับก็อาจจะเป็นการถกกันของนักกฎหมายได้ไหครับ ครับ มคะ ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับคดีหรือเปล่าคะ ครับครับก็ก็มองเผินๆก็ไม่น่าจะเกี่ยว แต่แต่ผมมองไม่มองลึกลงไป มอง อ่า อ่า
ลงไปว่าอาจจะมีผลกับคดีถ้าเราลองย้อนกลับไปเนี่ยนะคะเราคุยกันอยู่หลายครั้งตอนที่เริ่มเกิดคดีได้ระยะหนึ่งแล้วก็มีความห่วงใยจากคนรอบข้างด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะขออภัยนะคะเดี๋ยวฉันขอพูดพาดพิงถึงว่าเนื่องจากผู้ต้องหาเนี่ยเป็นบางส่วนเป็นลูกตำรวจนะคะแล้วก็บางส่วนก็เป็นลูกตำรวจในพื้นที่นะคะทีนี้ในส่วน
ความคืบหน้า สนโชคชัยพื้นที่เนี่ยพูดอะไรกับคุณเมทัศน์บ้างไหมหลังจากที่ข่าวค่อยๆซาไปแล้วมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่เรื่อยๆถึงความคืบหน้าคดีไหมคะ ก็ โทรติดต่อสอบถามกันเรื่อยๆครับว่าคดีไปถึงไหนแล้ว อย่างอาทิตย์ก่อนสองอาทิตย์ก่อนก็โทรไป ก็ ทางพนักงานสอบสวนก็ตอบว่าอยู่ในขั้นตอนรวบรวมและสรุปสำนวนเพราะ ว่าต้องรอผลนิติเวช นะครับล่าสุดเนี่ยก็ก็คุยกับพนักงานสอบสวน อืมอืม ค่ะ อืม
ข้องใจคับข้องใจหรือแม้กระทั่ง รู้สึกหมดกำลังใจเนี่ยมีคำอธิบายไหมว่าทำไมตำแหน่งรองอธิบดีอัยการฉันย้ำนะคะสำนักงานคดีอาญาสำนักงานอัยการสูงสุด
ถึงให้ความเห็นในทางกฎหมายในลักษณะแบบนี้
แล้วตัวอาจารย์ปรเมฆถ้าถูกต้องสงสัยแบบนี้
จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้ได้หรือเปล่า

คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้น่าจะได้เห็นนะคะ

ถึงการให้ความเห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัว
ของอาจารย์ปรเมฆนะคะหรือแม้กระทั่งหลังจากนั้น
ก็มีการให้ความเห็นของคุณเมธัศนเอง

แล้วก็จะได้เห็นอาจจะอย่างเป็นทางการหน่อย
คือการให้สัมภาษณ์ของทนายอนันตชัย
ซึ่งจะเป็นผู้ว่าความให้กับคดีนี้
ที่มีการพูดถึงนะคะข้อความดังกล่าวความเห็นดังกล่าว
เอาอย่างนี้ตอนนี้สิ่งที่คล่องใจที่สุด
ถ้าเป็นคำถามเดียวที่คล่องใจที่สุดของคุณเมธัสคืออะไรคะ
คือท่านรับสำนวนแล้วแล้วมีผลต่อสำนวนในการสอบคดีนี้หรือเปล่า
คือท่านจะเป็นด่านหนึ่งไหม
ของกระบวนการยุติธรรมในการพิสูจน์คดีนี้ใช่ไหมคะซึ่งหลังจากที่มีข่าวออกมาเสร็จแล้ว
ทางทนายอนันตชัยบอกกับทางผู้เสียหายหรือบอกกับทางครอบครัวว่ายังไงบ้างคะ
ก็ ท่านก็บอกว่าจริงๆเนี่ยไม่เหมาะสมที่ท่านที่ท่านท่านรองเนี่ยจะมา วิจารณ์หรือวิพากษ์วิจารณ์ในคดีนี้นะครับ
ถ้าเกิดเป็นการให้ความเห็นเนี่ยไตร่ตรองหรือไม่ไตร่ตรองเนี่ย จะเป็นผลดีมากกว่า อืม
ไม่ว่าจะวิจารณ์ในในบวกหรือลบกับคดีเนี่ย ต่อเราหรือว่าต่อผู้ต้องหาเนี่ย มัน มันไม่มันไม่เหมาะสม

ซึ่งในส่วนของทนายเนี่ยได้มีการพูดคุยประสานกับตำรวจอยู่เรื่อยด้วยไหมคะ

ก็เมื่อวานก็สอบถามไปยังพนักงานสอบสวนว่าสำนวนเนี่ยสรุปเสร็จยัง
ทางพนักงานสอบสวนก็บอกว่าวันจันทร์ไม่เกินวันพุธเนี่ยจะไปส่งอัยการ
ค่ะ ล่าสุดที่เราได้พูดคุยกันซึ่งวันนั้นคุณเมธัสไม่ได้มานั่งกับดิฉันนะคะ ครับ
จะเป็นทนายความมานะคะคือการพูดถึงว่าจะใส่ข้อกล่าวหาที่หนักขึ้นเรื่องของการไตร่ตรองไม่ไตร่ตรองไว้ก่อนหรือเปล่า
เพิ่มข้อหานี้เข้าไปนะคะแล้วทนายความมีการปรึกษากับทาง
ผู้เสียหายหรือแม้กระทั่งคุณเมธัศน์ไหมว่าแล้วจะเอาอย่างไรถ้าการส่งสำนวนส่งไปโดยได้ไม่
โดยไม่มีการเพิ่มข้อเก่าหาเรื่องของการไต่ตองไว้อะ ก็ปรึกษากันก็คือที่เราจะไป
ร้องเรียนขอความช่วยเหลือที่สุดท้ายเนี่ยคืออัยการสูงสุดก็จะไปวัน ที่สิบอืมอืม
ไปวันวันอังคาร สิบ โมงครับ ก็จะไปขอยื่นหนังสือ ให้ วันอังคารหน้า ค่ะ อืม
ให้ให้ท่านเนี่ย เข้ามาช่วยดูแลตรวจสอบนะครับกระบวน กระบวนการในการสอบสวนของพนักงานสอบสวน อืม
ให้อยู่ในในกรอบนะครับตามพยานหลักฐานที่มี เรียนถามเผื่อนะคะว่า
เหนือจากความเห็นทางกฎหมายของอาจารย์ปรเมฆนะแล้วก็ความเห็นของทนายอนันตชัยนะคะ
มีใครมาให้คำปรึกษาทางกฎหมายหรือให้ความเห็นทางกฎหมายกับเราส่วนตัวไหม
มีครับเยอะ เยอะมีเยอะครับไม่ว่าจะเป็น สำนักงานกฎหมายอื่น อ๋อเหรอ
หรือว่านักเรียนที่กำลังศึกษา เนติจะสอบเป็น อัยการก็ มีครับอ๋ออ๋อ
ก็มาให้ ให้ความ คิดเห็น ก็ ไต่ตองก็มี ไม่ไต่ตองก็มี แล้วส่วนใหญ่เขาให้ความเห็นแบบไหนคะ
ก็คือทั้งสองความเห็นมีทั้งไต่ตองกับไม่ไต่ตองนะครับ
จนถึงตอนนี้ในส่วนของสำนวนหลักฐานเนี่ยนะคะที่ทางฝั่งผู้เสียหาย
รวมรวมแล้วก็ส่งให้ตำรวจไม่มีอะไรที่ติดค้างอีกแล้วใช่ไหม
คือเราเนี่ยหมดหน้าตักหมดแล้วที่ส่งเข้าไปในคดีถูกไหมคะ ครับ
แล้วอันนี้ฉันก็ถามผ่านสื่อเลยนะคะ ให้ได้ยินกันว่ายังมีข้อสงสัย
เรื่องพยานหรือว่าหลักฐานที่ตำรวจนำไปใช้อยู่ไหมคะ
ก่อนที่จะมีการสรุปเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มี
ยังไม่มีข้อข้อติดใจหรือสงสัยแต่อย่างใดครับ อ่า
ความคืบหน้าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าอย่างเป็นรูปธรรมนะคะคุณผู้ชม
เราจะคุยกับอีกหนึ่งความเห็นว่าตกลงแล้วความเห็นทางกฎหมายนี้เนี่ย
มันมีผลต่อคดีหรือไม่หรือเป็นแค่ความเห็นทางกฎหมาย
แล้วที่อาจารย์ออกมาเขียนแบบนี้เนี่ยความไม่สบายใจเกิดขึ้นสำหรับผู้อ่าน
เฉพาะครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยอาจารย์มีคำอธิบายหรือเปล่านะคะ
คุยกับรองอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาสำนักงานอายการสูงสุด
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเดี๋ยว
อันไหนที่ไม่สบายใจอันแรกหรืออันหลัง เอางี้อาจารย์
ก่อนที่จะไปถึงคำถามนะคะเรียนขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ตอนที่อาจารย์ให้สัมภาษณ์เราตอนโฟนอินที่อาจารย์เดินทางมาจากต่างจังหวัด
แล้วเราไม่ได้เจอหน้ากัน เนี่ยนะคะ อ่าซึ่งอันนั้นแหละ อ๋อโอเค
เป็นต้นเรื่องไม่น่าได้คุยกันเลยนะคะอาจารย์ อาจารย์ให้ความเห็นในฐา
นะเป็น จำได้วันวันนั้นจอมขวัญจำได้ใช่ไหม
เราจะไม่ได้รู้เรื่องข้อเท็จจริงแต่ผมพูดกับคุณจอมขวัญเนี่ย
ผมจะพูดอยู่แต่เฉพาะ ข้อกฎหมายข้อกฎหมาย
ว่าอย่างไรที่เป็นไตรตรองอย่างไรที่เป็น สองแปดแปดกับสองแปดเก้าค่ะ
นะครับต้องจะไปดูได้ดีเลยเพราะว่าเพราะว่าผมเพิ่งเจอกับ
พนักงานสอบสวนพนักงานสวนเขาบอกไอ้ที่ผมคุยกับคุณจอมขวัญเนี่ย
เขาน่าเอาไปดูที่ยี่สิบรอบ เขาบอกอย่างนี้เลยผมบอกผมไม่รู้นะ อืม
แต่ผมบอกผมคุยกับคุณยอมผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่ฟ้อง
ประการแรกประการที่สองวันนั้นถ้าจำได้เนี่ยผมบอกว่า
ถ้าเงื่อนไขอย่างนี้แค่นี้แค่นี้มันไม่เป็น
มันไม่น่าจะเป็นนั่นมุมกฎหมายเพราะเราไม่รู้ข้อเท็จจริงเลย
ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่ สองผมพยายามบอกอยู่ว่า อ่าค่ะ
ถ้าในกรณีที่กลายเป็นสมัครใจเข้าวิวาทมันจะทำให้ผู้ตายเนี่ยเสียหาย
เสียหายยังไงเสียหายตรงเสียสิทธิ์ตามมาตราสี่สี่ทับหนึ่ง
มีแค่นั้นเองไม่ได้บอกสักคำนึงว่าจะไม่ฟ้อง
ค่ะอาจารย์ เดี๋ยวเคลียร์ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะคะ อืม
วันนั้นที่เราคุยกันซึ่งตำรวจเอาไปดูหลายสิบรอบเนี่ยนะ
แล้วก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้อาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันได้เนี่ยนะคะ
วันนั้นอาจารย์ปรเมฆพูดในฐานะอาจารย์สอนกฎหมาย
หรืออาจารย์ พูดในตำแหน่งของรองอธิบดีอัยการ ใช่
พูดในฐานะอาจารย์สอนรามรู้จักสอนรามไหมเนี่ยตัวจริงเลยเนี่ยคนนี้

อาจารย์แต่ทีนี้เนื่องจากอีกหมวกหนึ่งซึ่งใหญ่มากของอาจารย์เนี่ยนะคะ
เรียนถามให้เพราะนี่เป็นเป็นสิ่งที่ติดใจของครอบครัวผู้เสียหายก็คือว่า
อาจารย์ปรเมฆเนี่ยจะเข้ามาเป็นอายการผู้พิจารณาฟ้องไม่ฟ้อง
คดีนี้ไหม เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจ ท่าน
ท่านอธิบดีในรัฐจักรอธิบดีสำนักงานคดียาเนี่ย
เขาจะตั้งคณะทำงานห้าหกคนนะครับ
ห้าหกคนที่จะดูคือเจ้าของสำนวนเนี่ย
ท่านอายการสมนึกนะกองเก้านะครับ

แล้วก็รองอธิบดีทั้งสามคน
แต่เอางี้ดีกว่าผมว่าผมว่าให้ท่านสบายใจ
ถ้าเห็นว่าไม่อยากให้ผมเข้าผมก็ไม่เข้าไม่ได้ว่าอะไร

ผมเป็นรองอธิบดีคนที่อาวุโสน้อยที่สุด
มีรุ่นพี่อีกสองคนท่านวิเชียนกับท่านรุษ นะครับ
ซึ่งสองคนนี้เขาเป็นผู้อาวุโส

อายการเขาไม่เชื่อใครกันง่ายหรอก
เขามีความเห็นของเขาเขาก็ว่ากันไป

เป็นผู้มีส่วนในการพิจารณา

เขาจะตั้งร่วมเฉย
มันก็มีคนห้าหกคนที่ต้องร่วมพิจารณา
แต่ถ้าถามว่าผมจะมีโอกาสโน้มน้าวไหมผมไม่มีโอกาสโน้มน้าวหรอกครับ
แล้วผมบอกว่าตรงไปตรงมาเราทำคดีกันเนี่ยไม่มีเข้าข้างใครทั้งนั้นแหละ

คือผมว่าผมว่าเป็นความรู้สึกที่เขารับรู้เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าเอาคุณจอมขวัญบอกกันตรงนี้เลยนะ
ถ้าเขาตั้งคณะทำงานและผมเข้าทำงานเป็นคณะนี้นะ
ผมจะให้เกียรติไม่เข้าร่วมประชุม

เอาไหม
ฉันช่วยอาจารย์ตัดสินใจได้ด้วยเหรอคะ
คือถ้าผู้เสียหายไม่สบายใจไม่เป็นไรครับผมถอยได้
ผมก็จะลาประชุมเสียก็ให้รุ่นพี่อีกสองคน
แล้วก็น้องที่เขาทำตัดสินใจกันเอาเอง
เพราะผมจะไปชี้นำเนี่ยไม่ได้หรอกอายการเนี่ยมันไม่ใช่วัวไม่ใช่ควาย

เข้าใจก็คือเขาคิดอย่างไรก็คือของใครของเขาใช่ไหมคะ ใช่ฮะ
เหมือนกับสารนั่นแหละสารเห็นไหมสารต้นว่าอย่างสารอุทธรณ์ว่าอย่าง

กระบวนการยุติธรรมชี้นำไม่ได้
อาจารย์ถ้าเอางี้นะคือเขาเขาไม่ได้พูดนะคะเขาไม่ได้พูดนะคะ
ก็ค่อนข้างตะขิดตะขวงใจถ้าอาจารย์ปรเมฆมีส่วนในการพิจารณา

จอมขวัญถามกันรับปากแล้วนี่ไงบอกจะไม่เข้าพิจารณาไงเอาไหมล่ะ

แต่ว่าไม่ใช่เราไม่เข้าพิจารณาไม่ใช่ว่าเราน้อยอกน้อยไม่ใช่
เพื่อความสบายใจของท่านอายการทำได้
แต่ว่าคนอื่นเขาจะมีความเห็นอย่างไรผมไม่เกี่ยวนะ

คืออันนี้ฉันแอบถามต่อให้อาจารย์ตอบไปประมาณสองสามรอบแล้วนะคะ
คืออาจารย์ไปคุยกันแบบ
รุ่นพี่รุ่นน้องทำงานในสำนักงานเดียวกันสนิทสนมกันจะแบบคิดเห็นคล้ายกันหรือเปล่าคะ
ไม่ลูกน้องผมสั่งไม่ฟ้องมาผมสั่งฟ้องก็มี
ลูกน้องผมสั่งไม่สั่งฟ้องมาผมไม่ฟ้องก็มี
ไม่เคย ตั้งแต่เป็นอายการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าอืม
เวลาทำความเห็นไม่เคยขอให้ใครเห็นตาม
แล้วลูกน้องเสนอความเห็นไม่เคยคิดว่าจะต้องสั่งตาม
ค่ะ อะงั้นต่อค่ะอาจารย์ โอเค
ที่อาจารย์เขียนที่อาจารย์โพสต์เนี่ย
เป้าหมายอาจารย์เนี่ยขอโทษนะคะเรียนใช้คำตรงไปตรงมา
อาจารย์ต้องการจะเสียดสีต้องการจะเพื่ออะไรคะอาจารย์เพื่ออะไรเพื่ออะไร

กระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่อยากให้เกิดแรงกดดัน
เหตุที่เขียนเนี่ยมีเพื่อนหลายคน
ทั้งเป็นทั้งอายการเป็นทั้งตุลาการ
รู้สึกไม่สบายใจ ว่าถ้ามันมีการกดดันอย่างนี้ต้อง
ต้นน้ำเนี่ยแล้วกลางน้ำมันจะกดดันไหม
เขาบอกอย่างนี้แล้วปลายน้ำจะเป็นอย่างไร
ผมบอก โอเคไม่เป็นไรผมก็จะแนะนำให้เขาไปฟ้องเอง ค่ะ
ไม่ได้เสียสีอะไรเลยแล้ววันนี้ก็พยายามอธิบายให้ฟัง
ถึงคุณอนันตชัยจะไปด่ายังไงผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
ชาวบ้านที่เขาตำหนิตีเตียนผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
เพราะผมบอกอยู่แล้วใช่ไหมผมไม่รู้เรื่องอันที่หนึ่งนะครับ
แล้วเราดูหนังเราดูหนังตอนจบเราไม่ได้ดูหนังไตเติลว่ามันเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นต้องถอยกลับไปดูไม่มีอะไรไม่ได้เสียดสีด้วย
แล้ววันนี้ก็จะเห็นชัดว่าพยายามอธิบายให้ฟัง
คุณอนันตชัยบอกคดีประเภทนี้เป็นทนายมาสามสิบเอ็ดปีไม่เคยเห็น
ประธานโทษครับคุณจอมขวัญผมทำงานคดีมาแล้วสี่สิบปี
สี่สิบปีสอนหนังสือมาตั้งแต่ปีสามศูนย์ นะ ค่ะ
แล้วก็คดียกตัวอย่างให้คดีให้ดูคดีคุณหมอผัสพร
คุณพ่อของคุณหมอเป็นคนฟ้องเองเหตุที่ฟ้องเอง
เพราะตอนนั้นอายการยังตกลงกันไม่ได้เพราะไม่เจอศพ
คุณพ่อคุณหมอผัดสะพรก็ฟ้องคุณหมอวิสุทธิสารก็ตัดสินลงโทษตามปกติ
เรื่องที่สองที่เห็นผมยกตัวอย่างให้ดูไม่ใช่ว่าไม่มีการฟ้อง
เรื่องที่สองเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยหลานปลัดพิสารมูลศาสตร์สาธรใช่ไหมครับ
เขาก็ไปฟ้องกันเองทั้งพ่อแม่ญาติภรรยาคนตายไปฟ้อง
ก็เป็นมาแล้วแล้วที่สำคัญท่านบอกว่าท่านเป็นพยาน
ท่านทำเลยส่วนบอกว่าเอกสารขอไม่ได้
มีที่ไหนขอไม่ได้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง
บุคคลตำรวจไม่มาออกหมายเรียกตำรวจตำรวจไม่มา

อาจารย์ขอแทรกขอแทรกอาจารย์นิดเดียวค่ะ

อาจารย์ยืนยันว่าอาจารย์ไม่ได้เสียดสีเนอะใช่ไหมคะ

แต่ทีนี้ที่อาจารย์บอก

คืออาจารย์อาจารย์กำลังจะบอกว่ามันจะเกิดข้อขลุกขลักอะไรทำไม

เพราะที่อาจารย์เล่ามาคือเมื่อมันเกิดแล้วไงคะ

เกิดตรงที่ว่าไม่ตั้งข้อหาไตร่ตรองไง

คุณอนันตชัยอยากให้ไต่ตรอง
ผมก็บอกว่าเขาไปฟ้องสิถ้าตำรวจก็ตั้งข้อหานี้

กับสองแปดเก้ามันต่างกันตรงไหนสองแปด

มีประหารชีวิตถ้าเลวมากกว่าประหารชีวิต

ครับถ้าข้อเท็จจริงเป็นเป็นเป็นฟังว่ามันเป็นสองร้อย
อันที่สองถ้าเราฟ้องธรรมดา
ถ้าสารเห็นว่าเลวมากสารก็ประหารชีวิตได้ถ้าอยากให้เขาตาย

แต่ที่สำคัญไม่มีใครพูดถึงเลยก็คือว่า
ถ้าเขาเป็นสองแปดแปดแล้วเราฟ้องสองแปด
คุณจอมขวัญครับผมต้องมีความผิดตามมาตราสองร้อย
กันแกล้งฟ้องให้เขารับโทษเกินกว่าที่เขาควรจะเป็น
วักสองจำคุกตั้งเจ็ดปีสิบปีแล้วใครจะรับประกันกับผมล่ะ
ใครจะไปฟ้องคะ

หมายถึงผู้ต้องหาฟ้องกลับเหรอคะ?
ผู้ต้องหาฟ้องกลับว่าเราฟ้องเขาเกิน
สมมุติที่สุดสารลงสองแปดแปดอย่างเงี้ย
เขาก็หาว่าเราฟ้องเขาหนักกว่าที่ความเป็นจริง
ฟ้องอายการก็ได้ฟ้องพนักงานสอบสวนก็ได้
ตั้งข้อหาเขาหนักเกินเกินความจำเป็น
ตามประมวลกฎหมายยามาตราสองร้อย อาจารย์

เราจะทำเกินกว่าเหตุหรือลดกว่าเหตุ
ถ้าฟ้องเขาโทษน้อยเราก็โดนอีกเหมือนกัน

ขอบวกนอกเหนือจากที่อาจารย์อธิบายมาทั้งหมดนะคะ
อาจารย์จนถึงตอนนี้เนี่ยที่อาจารย์ค่อนข้างห่วงว่า
เรียนใช้คำง่ายนะคือกระแสหรือว่าความบีบคัน
หรือการจ้องมองของสังคมที่เกิดขึ้นเนี่ย
อาจารย์คิดว่าจะมีผลกับตำรวจ

หรือจะมี ผลไปขั้นตอนต่อไปได้ยังไงอะคะ มี

เอาไว้คดีจบแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันมีตรงไหน

ผมเพิ่งคุยกับพนักงานสอบสวนเมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อเช้าไปออกรายการของของเมโทรทีวี

บอกพนักงานสวนทำผิดแต่ผิดประเด็นไหนอย่าไปพูดเลย
ค่ะอาจารย์ขอเพิ่มอีกนิดเดียวนะคะ

อาจารย์ก็ยืนยันว่าความเห็นเป็นของอาจารย์สอนกฎหมาย
แล้วก็ใช้หลักคุยกัน

เป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะคำถามคือหลังจากวันนั้นที่เราคุยกัน

อาจารย์ได้ดูคลิป อาจารย์ได้ดูสำนวน
อาจารย์ได้ดูพยานหลักฐานอาจารย์ได้ ดูอะไรเพิ่มจากวันนั้นไหมคะเออ
เอาอย่างนี้นะสำนวนนี้ยังไม่เห็น
แต่คลิปนี้หลังจากที่ผมออกเฟซไปเมื่อวันจันทร์เนี่ยค่ะ
มีคนส่งคลิปมาให้ดูเยอะเลย

แทบจะไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้บุคคลเลยนะ
ไม่ต้องใช้ใช้ใช้เทปอย่างเดียวเนี่ยก็คดีชัดเจนไปกว่าครึ่ง

เมื่ออาจารย์บอกว่าอาจารย์จะไม่มีส่วน
ไม่ได้ไม่ได้ คุณจอมขวัญอย่างนี้ ไม่ได้นะคะ
ผมดูแต่คลิปนะผมไม่ได้ดูคำให้การ
ผมไม่ได้ดูคำให้การผมดูแต่คลิป
แล้วผมผมเห็นว่าผมบอกว่า
ที่ผมที่ผมพูดลงไปในในในในในในในเฟสในในเพจในในใน
เฟซบุ๊กเนี่ย นะ ผมผมผมบอกผมพูดคุณจอมขวัญผมพูดว่า Facebook นะ คะค่ะ
หนึ่งนะเราดูหนังเราดูแค่ตอนจบ
เรายังไม่ได้ดูตอนต้นตอนที่หนึ่งตอนที่สอง

แต่ผมได้เห็นจากจากการประติดประต่อ
ซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยส่งมาให้ ค่ะ

วันนี้วันนี้ใส่เข้าไปก็ล่อเข้ามาสี่หมื่นกว่าแล้ว

ค่ะอาจารย์เนื่องจากเวลาใกล้หมดแล้วขออีกนิดเดียว

อาจารย์กลับไปนั่งในที่ทำงานเนี่ย
เมื่อสำนวนนี้ไปแล้วอาจารย์ต้องเข้าไปนั่ง
ตกลงอาจารย์จะนั่งอยู่พิจารณาเขาป่ะคะ

ถามถามค่ะไม่ได้จะบีบคัน
อาจารย์ยังไง
ถามถามหลานเขาสิว่าเขาไม่อยากให้นั่งใช่ไหม ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่ถามชนกันแบบนั้นค่ะอาจารย์
ไม่ใช่เราต้องให้เกียรติผู้เสียหาย

แต่ถ้าเราทำแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนกับเวลาผู้ปรึกษาเนี่ยนะ
เวลาตั้งข้อรังเกียจเขาถอนตัวนะ
อาจารย์ เดี๋ยวที่ฉันถามให้
ถ้าเขาตั้งข้อลังเกียจตรงนี้มาไม่อยากให้ผมพิจารณา

เดี๋ยวดิฉันถามให้ซึ่งเดี๋ยวอาจจะ เออ
อาจจะต้องให้เขาไปคุยกับทนายก่อนหรือเปล่ายังไม่ทราบ
แต่เดี๋ยว ถามให้แต่ ไม่ถามตอน นี้เนาะค่ะ อาจารย์ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่แต่แต่ก็บอกนะ
กระบวนการถ้าเราเป็นอย่างนี้ถ้าตั้งข้อรังเกียจเราถอยครับ
อาจารย์ค่ะขอบพระคุณมากค่ะวันนี้ ที่ให้ สัมภาษณ์โอเคยินด
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉันกลับมาค่ะเดี๋ยวฉันจะถาม

คุณเมธัศนจะตอบตอนนี้ก็ได้ในฐานะหลานผู้เสียหาย

แล้วค่อยเราเจอกันวันหลังสงสัยอาทิตย์หน้าเราจะได้เจอกันนะคะ

ถ้า อาจารย์ตอบมาทั้งหมดแบบนี้ที่เราได้ยินพร้อมกันเนี่ยนะคะ
ถ้าถามคุณเมธัศนว่า
สบายใจกว่าไหมถ้าอาจารย์ปรเมฆ
ไม่เข้าร่วมประชุมในการพิจารณาคดีนี้ด้วย
ก็ความคิดเห็นส่วนตัว ก็สบายใจ ค่ะ

เพราะว่าหนึ่งก็จะได้ลดแรงเสียดของสังคม
สองก็ก็ในเมื่ออาจารย์พูดมาอย่างนี้นะครับ
ว่ามีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมหรือไม่เข้าก็ได้ อืม
ก็อันนี้ก็เพื่อความสบายใจความคิดเห็นส่วนตัวของผม
ผมว่าท่านอาจจะมีผลในการพิจารณาคดี
ส่วนตัวผมผมก็คิดว่าท่านท่านไม่น่าจะเข้าร่วมน่าจะดีกว่า

ครับแต่อันนี้อันนี้ผมยังไม่ไม่ไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจนะครับ อ่า
คือผมไม่ได้รังเกียจอะไรในตัวท่านนะครับ
แค่ความรู้สึก สบายใจ กับไม่สบายใจความสบายใจ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปปรึกษากับทนายอีกทีหนึ่ง

แต่เดี๋ยวพอไปคุยกับทนายอย่างไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
ทีนี้ถามค่ะเราเหลือเวลาค่อนข้างจะน้อย
ตอนนี้ที่ร้านเป็นยังไงบ้างธุรกิจ
ก็ขายดีครับก็ตั้งแต่มีเหตุเข้ามา
ผู้คนก็เข้ามาเยอะครับ ดารานักร้อง
เข้ามาให้กำลังใจเยอะ เยอะมาก อืมค่ะ
แล้วครอบครัวของนักเกียรติผู้ตายที่เราเรียกกันนักเกียรตินักเกียรติเนี่ยนะคะ
ลูกแล้วก็คนอื่นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อันดับที่หนึ่งก็คือลูกก่อน อืม
ลูกนี่ผมเจอล่าสุดตอนที่ไปยื่นหนังสือให้กับ
ท่านประธานคณะกรรมาธิการเด็กสตรีนะครับ
ก็มีประโยคนึงครับที่ที่น้องเนี่ย
คนโตนะครับลูกชายคนโตของพี่สมเกียรติ
ถามผมว่าตอนที่พ่อถูกฟันที่หัวเนี่ย
พ่อเจ็บไหมพ่อร้องไห้ไหมนะครับ
แล้วพ่อเรียกให้ใครมาช่วยไหม
ผมก็ตอบว่าพ่อไม่ร้อง พ่อ พ่อไม่เจ็บ
แล้วก็พ่อไม่ได้เรียกให้ใครเข้ามาช่วยเลย

ครับถึงตอนที่คุณพ่อ

ค่ะ แล้วคนอื่นในบ้านเป็นยังไงบ้าง คนโตมา
สภาพจิตใจก็คือคุณยาย
แม่ของน้าสมเกียจเองก็ ร้องไห้ครับ

กระทันหันเพราะหนึ่งน้าสมเกียจก็เป็นคนพิการ
ก็มีปมด้อยมี เขาเรียกว่า
มีปมด้อยในชีวิตแล้ว
เราต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ถูกฆ่าตายแบบนี้ อืม
ทารุณแบบนี้เขาก็ยิ่งเสียใจ
ยังไงเราอาจจะได้คุยกันอีก
ว่าจะมีมุมไหนได้คุยกันอีกไหม

แต่อย่างน้อยวันนี้ได้ฟังจากตัวรองอธิบดีอายการเอง

วันนี้ขอบคุณคุณเมธัศนนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ

เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีความคืบหน้าของคดีนี้นะคะ
จะเป็นอย่างไรติดตามได้กับไทยรัฐทีวี

โปรดติดตามตอนต่อไป